วานนี้มีข่าวพบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าพลัสในไทย ก็สร้างความกังวลใจให้กับหลายคนนะคะ พอได้ยินข่าวนี้นะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันแล้วนะคะว่าเดลต้าพลัสในบ้านเรานั้นคนละสายพันธุ์กับที่แพร่ระบาดที่ อังกฤษนะคะ เรื่องนี้นายแพทย์สุภกิจ อืมอืมครับ
ซึ่งผู้ป่วยรายนี้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามเมื่อเดือนกันยายน
มีประวัติการทำงานที่อำเภอบางไซพระนครศรีอยุธยา
ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังสอบสวนโรคเพิ่มเติม
ยังไม่มีข้อบ่งชี้ว่าจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรมากไปกว่าเดิม
ซึ่งก็แตกต่างจากตัวตัวที่ระบาดที่อังกฤษซึ่งมีการกระจายของเชื้อเร็วขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

ขณะนี้เนี่ย ยังไม่มีข้อมูลในโลกใบนี้ว่า
จะทำให้เกิดอิทธิฤทธิอิทธิเดชอะไร มากมายขึ้นกว่าเดิม
ไม่เหมือน สี่จุดสอง เมื่อกี้มันเร็วแพร่เร็ว
แต่ว่าเรื่องหลบภูมิเรื่องอะไรมันก็ยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ

พูดง่ายถูกขึ้นบัญชีว่าเป็นอันที่น่าจะมีปัญหาหรืออะไรแต่อย่างใด
ซึ่งพบการระบาดในไทยตอนนี้ สิบแปด ราย
มีลักษณะทางพันธุกรรมใกล้เคียงกับที่แพร่ระบาดในกัมพูชา
ตามข้อมูลมีความสามารถในการหลบภูมิได้
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีอาการมากกว่าเดิมนะคะ
ทีนี้มาดูความคืบหน้ากรณีที่มีการแชร์เอกสารในโลกโซเชียลนะคะว่า
จะมอบให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

วันนี้โฆษกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงค่ะบอกว่า
คือทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอความร่วมมือมาที่กระทรวงการต่างประเทศ
ซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่าไม่เคยขัดขวางนะคะ
แต่ว่ากระทรวงการต่างประเทศนั้นไม่มีบุคลากรที่มีความรู้เฉพาะทาง
เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หารือกับกรมควบคุมโรค
และสนับสนุนการดำเนินการแทนนะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นคำชี้แจงจากกรณีที่มีการ แชร์กันในโลกออนไลน์
กระทรวงการต่างประเทศปฏิเสธนำเข้าหรือเปล่านะคะ